ทีนี้คุณก็จะช้อปปิ้งออนไลน์ได้อย่างสบายใจแล้ว
เพราะว่ามีเทคโนโลยีที่มาตรวจสอบช่วยเหลือคุณด้วยนะครับ
เอาละครับคุณผู้ชมมาดูความทันสมัยอีกหนึ่ง
ที่ถ่ายทอดเรื่องราวมาจากนอกโลกนั่นเลยนะครับ
ธรรมดาเราเห็นแต่เรื่องราวข่าวสารที่ถ่ายทอดกัน

โดยมีนายทิมโคปรานายเจฟวิลเลี่ยมแล้วก็นายทิมพีค
นักบินอวกาศทั้งสามร่วมพูดคุยด้วยนะครับ
การทดลองต่างงานอดิเรกของนักบิน
รวมถึงอาหารการกินที่ต้องรับประทานอาหารรสจัด